ที่ต้นปีที่ผ่านมานะคะก็ถูกนี่เลยคุณตุ๊นะคะ
โดยวันนี้ค่ะว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงเผยโมเมนต์ในวันนั้นนะ

รับปากจะทำอะไรไว้ก็รักษาคำพูดทั้งหมดนะคะ

ครอบครัวเก่าแต่มันข่าวเก่าแล้วคุณผู้ชมค่ะ

สาวจ๋าบอกว่าไม่ต้องตกใจที่เลิกดี

ค่อนข้างจะค่อนข้างจะฉุกระหุกค่ะ
แต่ก็แต่ก็จ๋าก็กะว่าไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตอยู่แล้วค่ะ

แสดงว่า ปีนี้ปีนี้

มันเป็นสไตล์จ๋าคือจ๋าไม่ใช่คนที่แบบชอบอะไรแบบอู้ฟู่มากๆแต่ว่าชอบอะไรที่มันแบบดูแบบอบอุ่นแล้วก็ดูแบบสวยอะ
ขอสวยแล้วชุดเตรียมทันไหมครับเพราะว่าบอกว่าได้เลิกแบบฉุกละหุกมาก

จ็บเจ็บตาเจ็บตาแหวนเพชรเม็ดมันใหญ่เข้าตา

เล่นนะคะแต่นี่ได้เลิกมาแล้วนะคะ

รอลุ้นกับบันเทิงไทยรัฐอีกทีแต่ว่าก็ยินดีด้วยแล้วกันเนาะ